มาดูภารกิจของสสพี่เต้กันหน่อยค่ะ

แล้วก็มีแพลนว่าจะทำอะไรบ้างในวันนี้เนี่ยนะคะ
ซึ่งเมื่อเช้าตอนเก้าโมงเลยนะ
สสพี่เต้มงคลกิจสุขสินธารานนท์ไปที่ท่าเรือพิบูลสงคราม
นี่ค่ะพอไปถึงแล้วก็มีการให้สัมภาษณ์กับนักข่าวด้วย
คือเมื่อเช้าที่ไปเอาใบสีมาสองพุ่ม
เอาไข่ต้มเอาขนมจีนเอาข้าวสวยเอาแกงเขียวหวานมา
แล้วก็จุดทูบหนึ่งดอกเส้นไหว้ดวงวิญญาณของคุณตังโมค่ะ
เพราะอะไรอยากให้มาช่วย
อยากให้มาช่วยตามหาหลักฐานสำคัญหน่อย
สสพี่เต้บอกว่าตอนนี้สามชิ้นที่อยากได้มากเลย
อันแรกเลยเนี่ยคือตัว ตัวผ้าคลุมสีขาวที่มันเป็นสีขาวลายลูกไม้เนี่ยนะคะ
ที่หายไปยังไม่เจอเลยนะว่าตอนนี้อยู่ที่ไหน
ขนาดสสพี่เต้ไปคุ้ยขยะไปค้นขยะแล้วก็ยังหาไม่เจอ
ส่วนอันที่สองเนี่ยคือกระเป๋าและอันที่สามเนี่ยก็คือมีด
คือเขาจะเอาหลักฐานทั้งหมดมารวมกับหลักฐานที่ทางคุณเต้มีอยู่
จะได้หาความจริงว่าเอ๊ะสรุปแล้วเนี่ยการเสียชีวิตของตังโมเนี่ยมาจากอะไรกันแน่
เสื้อคลุมกับกระเป๋าตำรวจยังหาไม่เจอ
ตัวของคุณมงคลกิจคิดว่ามันน่าจะเป็นหลักฐานสำคัญนะ
ที่จะนำไปสู่การค้นหาความจริงคุณเห็นไหม
เสื้อคลุมขาวตัวสีขาวที่มันผ้าลูกไม้

ใช่ค่ะแล้วก็เรื่องของมีดล่ะ
ก็เลยถามว่าเอ๊ะคุณเต้มีดเนี่ยมันเกี่ยวยังไงมีดของใคร
คือคุณเต้เนี่ยเขาเชื่อว่าแผลที่ขาของตังโมเนี่ยนะ
เกิดจากของมีคมแล้วก็ไม่ใช่ใบพัดเรือ
ดังนั้นเขาก็เชื่อว่านี่มันคือการฆาตกรรม
เลยจะหาว่าเอ๊ะมีดเนี่ยมันคืออาวุธหรือเปล่า
ทีนี้ค่ะคุณมงคลกิจเขาบอกว่า
หลังจากที่ลงพื้นที่หาพยานหลักฐานมานี่ก็เกือบเดือนนะ
ตอนนี้เริ่มตันแล้วหาหลักฐานเพิ่มไม่ได้

มันยังบอกไม่ได้หรอกว่าเหตุการณ์ทั้งหมดเกิดอะไรขึ้นบ้าง
ดังนั้นหลังจากนี้ก็จะต้องไปหาหลักฐานที่เหลือ
แล้วยังไงเนี่ยจะตามไปตรวจสอบแน่นอนยังไม่หยุดนะคะ

ก็มันตันนะนะมันตัน
พอมันตันเพราะว่าตันไหมจะพูดตันก็ไม่เชิง

อย่างเช่นนิติวิทยาศาสตร์ที่ทราบเบื้องต้นแล้ว
ก็รู้ว่า บาดแผลก็เกิดจากของมีคมอะนะถูกป่ะ
แต่ของมีคมนั้นคืออะไรอะ
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องหาของมีคมให้เจอ
แล้วก็บริเวณที่ใกล้บาดแผลที่สุด
ที่จะบอกว่าเป็นของมีคมจริงเนี่ย
ก็คือเสื้อสีขาวที่ผูกเอวก็หาไม่เจอ
ถ้าหาเจอมันก็จะสามารถที่จะบอกอะไรได้หลายอย่าง

แล้วก็บอกให้ช่วยเปิดทางให้พี่หน่อย
ในเมื่อในเมื่อพี่ก็ช่วยมาหลายวันแล้ว

พี่ได้ไปทำเรื่องอื่น

ส่วนนี้นี่คุณผู้ชมเป็นคราบเลือด
เอ๊ะทำไมพี่เต้เนี่ยเขาไปแบบไปปัดเอานิ้วปัดปาด

คือตรงนี้มันเป็นคราบเลือดที่อยู่ตรงเขื่อนกั้นน้ำ
ติดกับการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยบางกรวยนี่นะคะ
ก็ใกล้กับจุดที่พบร่างคุณตังโมนี่แหละ
ซึ่งตอนที่คุณเต้เขาไปเจอ
อเนี่ยเขาคิดว่านี่คือคราบเลือด
มันน่าจะเป็นหลักฐานอะไรหรือเปล่าคราบเลือดคนหรือเปล่า
ท้ายที่สุดก็ได้รับการยืนยันจากลูกจ้างกรมชลประทานที่เขาดูแลประตูระบายน้ำ
บอกว่าคราบเลือดตรงนี้มันไม่ใช่คราบเลือดคน
เป็นคราบเลือดปลาดุกเพราะว่ามีคนมาตกปลาหวานแห
แล้วก็เอาปลาเหมือนกับมาปลดเบ็ดปลดแหตรงจุดนี้
ทีนี้พอปลดแหอย่างปลดเบ็ดออกจากปาก
มันก็จะมีพวกคราบเลือดของปลาดุก แต่สสพี่เต้เนี่ยเขาบอกว่า
ให้สิ้นข้อสงสัยนะยังไงก็ตามเดี๋ยวจะเก็บคราบเลือดตรงนี้
ส่งไปตรวจที่โรงพยาบาลเอกชนในวันสองวันนี้แหละถ้าสมมุติเกิดผลจากโรงพยาบาลเอกชน
บอกมาแน่นอนแล้วว่าคราบเลือดนี้ไม่ใช่คราบเลือดของคน
อย่างน้อยผมจะได้สบายใจจะได้หายคาใจ
แล้วนี่ตอนที่นักข่าวไปตามดูภารกิจของพี่เต้เนี่ยนะก็ถามไปเหมือนกันว่า
ถึงไหนแล้วพี่ อยากรู้สสพี่เต้บอกว่าตอนนี้
เห็นเพียงแค่คนแบบเป็นกลุ่มเท่านั้นเองแต่ผมยังไม่หยุดนะ
ผมยังไม่หยุดความพยายามเพราะว่าตอนนี้ผมประสานไปขอดูภาพดาวเทียม
จากบริษัทเอกชนของเมืองนอกเนี่ยอีกสองบริษัท ภาพของสองบริษัทเนี่ย
เพราะว่าเอาจริงมันก็มีค่าใช้จ่ายในการขอดูค่อนข้างแพงพอสมควรเลยแหละ
ผมกำลังประสานอยู่นะคะครับ